ทีนี้เดี๋ยวเราพาไปทานอาหารที่ร้านอาหารกันนะคุณผู้ชม
แต่บางทีเราไปร้านอาหารเรามักจะสั่งเยอะเพลินจนลืมตัว
อาจจะเกิดเหตุการณ์ชวนตกใจแบบหนุ่มแก๊งนี้ก็ได้นะ
แทบจะร้องกรี๊ดกันเลยทีเดียวนะคะ หนุ่มๆแก๊งนี้เขาไปทาน

คือมันเป็นเหมือนแบบเป็นมุกเล็กเวลาเล่นกันในวงที่อยู่กับเพื่อน
ก็สนุกสนานเป็นคอนเทนต์คุณผู้ชมนะ
ลองดูแล้วกันถ้าเกิดว่าจะไปทานกันก็อย่าเผลอสั่งเยอะจนเพลิน
จนลืมตัวไปเช็คเงินในกระเป๋าให้ดี
โดยเฉพาะ สิ้นเดือนแบบนี้นี่เป็นคำเตือนนะคะ
ขอบคุณภาพจากติ๊กต๊อกของคุณเช็คแชมป์จ้า

ตอนเช็คบินมาเนี่ยตอนไปนี่สนุก

คุณน่าจะอยู่แก๊งนี้เนอะใช่ไหม
แล้วคุณน่าจะเป็นคนจ่ายสุดท้ายด้วย
คือเวลาเราปึ๊ดไปเนี่ยนะรูดไปแล้วเนี่ย

แต่ถ้าเกิดเขาเดินมาอ๋อโทษนะครับบัตรไม่ผ่านนะ